รูปร่างเนี่ยทุ่มท้วมหน่อยเนี่ยนะคะคือผู้ชายคนนี้ค่ะ
ขับรถไปที่อาคารจอดรถของคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แต่ว่าขับโดยที่ผ่านจุดที่รับบัตรเข้าไปแต่ไม่ได้รับบัตร
สิไปตามตามเพื่อที่จะบอกว่าอ่ากลับมารับบัตร

ใช่ค่ะแต่ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ขอร้องให้กลับมารับบัตร
เขาโมโหของขึ้นทุบรถของเจ้าหน้าที่
ชี้นิ้วด่าเจ้าหน้าที่ แล้วกล้องวงจรปิดมันบันทึกพฤติกรรมไว้ได้ทั้งหมด
นี่นะคะนี่เป็นคลิปเป็นคลิปช่วงนี้เลยนี่ทุบไปเลยแล้วชี้หน้าแบบนี้
ชี้หน้าเนี่ยลักษณะมันเป็นการข่มขู่นะไม่น่าจะเป็นการชื่นชมอะเนาะ
ใช่ เนี่ยแต่เราไม่ได้ยินนะว่าเขาพูดว่าอะไรเพราะกล้องมันค่อนข้างไกลเนี่ย
แต่เป็นลักษณะแบบนี้ต้องเป็นอาการโมโหแน่นอนเนี่ยนะคะ
เอาล่าสุดก่อนเจ้าหน้าที่คือเจ้าตัวขออภัยค่ะเจ้าตัวเดินทางเข้าพบกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่รายละเอียดการขอโทษเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ
แต่คลิปนี้จริงความยาวทั้งหมดเจ็ดนาทีค่ะ
ผู้ชายคนนี้ขับรถมาจอดในลานจอดรถอาคารคลังสินค้าแต่ว่าไม่ได้รับบัตร
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยตามไปให้ย้อนกลับไปรับบัตรหน่อยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในป้อมเนี่ย
เขาคีย์ข้อมูลไว้หมดแล้วแต่เจ้าหน้าที่ถูกด่าทอแล้วก็ทุบรถแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งล่าสุดผู้ชายคนนี้เดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกพิจิตรอังสุภานิช
ผู้กำกับการสอบสวนสพท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ก่อนเข้าพบพนักงานสอบสวนตัวเขากล่าวขอโทษสังคมกับการกระทำที่มันไม่เหมาะสม
ขอโทษกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ทำให้ได้รับผลกระทบจากสิ่งที่ทำลงไป
เอาไปถามครอบครัวของเขาหน่อยนะคะส่วนทางพ่อของผู้ชายคนนี้ที่เดินทางไปรับลูกหลัง
ก่อเหตุยอมรับว่าลูกเป็นฝ่ายผิดเรื่องที่ลูกทำมันไม่เหมาะสม
แล้วก็บอกข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวนะคะบอกว่าที่ผ่านมาทุกคนในครอบครัวเข้าออกเส้นทางจุดเกิดเหตุทุกวัน
ทำไมต้องผ่านจุดนี้ทุกวันเพราะว่าครอบครัวนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกสินค้า
ก็ต้องมาตรวจเช็คมาเซ็นเอกสารตามคลังเป็นประจำทางครอบครัวเป็นสมาชิกจ่ายค่าธรรมเนียม
การจอดรถที่ตึกเนี้ยเป็นรายปีด้วย ที่ผ่านมาลูกชายจะมีคนขับรถ
จึงไม่เคยสังเกตว่าทุกครั้งที่ผ่านจุดตรวจมันจะต้องหยุดรับบัตรนี่คือสาเหตุ
ปกติไม่ได้ขับรถเองคนขับรถเป็นคนรับให้นั่งอย่างเดียว
แต่วันนี้ขับเองก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องรับบาท
แต่ว่าก็โมโหไปแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากนี้พ่อบอกว่า นี่คือสาเหตุนะ อันนี้คือสาเหตุ
และนอกจากนี้พ่อบอกว่าไม่คิดว่าแม้จะเป็นสมาชิกเสียค่าธรรมเนียม

วันเกิดเหตุลูกชายมีปัญหาส่วนตัวค่ะ
มีอาการดื่มเบียเข้าไปมึนเมาด้วย
ก่อนจะไล่คนขับกลับบ้านแล้วลูกชายก็เลยขับเอง
ไปก่อเหตุวิวาสตามคลิปที่ปรากฏนี่แหละ
ฟังเสียงพ่อหน่อยค่ะ ทำให้คนเห็นได้ว่าผมไม่ใช่เป็นพ่อที่ว่าเข้าข้างลูกผมรู้ว่าคนดื่มนะครับยังไง
ผมพูดได้เลยผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ผมมั่นใจว่าผมเลี้ยงลูกดีนะไม่ไม่งั้นผมคงไม่ทำลายลูกทำร้ายลูกขนาดนั้นเรียกดูได้ฮะเรื่องเรื่องนี้ท่านรองเขาก็ทราบเขาว่าเขาเขาเห็นภาพในการลงโทษของผมแล้วไม่งั้นผมจะชกเขาทำไมฮะผมจะผมจะทำร้ายเขาทำไมฮะต่อหน้าสาธารณชนแล้วเขาก็มีปัญหาเรื่อง เอ่อแฟนเขานะฮะถูกละลาบละล้วงนะฮะถูกเอ่อล่วงเกินเอางี้ดีกว่า
แล้วก็มาดูงานบางเรื่องนะฮะ
ทำให้เขาฟิวขาดไปนิดนึง

ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของลูกชายค่ะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุก็พาลูกชายกลับไปสงบสติอารมณ์ที่บ้านนะ
ก่อนที่จะนำตัวมาพบกับตำรวจอีกทีเพื่อให้ตำรวจ

เป็นหน้าที่ของตำรวจไปเลยนะคะ